จากปากพนังไปดูกันต่อที่นพิตำนะครับ
ซึ่งพรุ่งนี้อย่างที่บอกกันไปว่าถามตรงก็จะเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้ด้วย
ที่กรุงชิงนพิตำนครศรีธรรมราชนั้น
การจราจรเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านนั้นกระทบอย่างหนักนะครับ
บางจุดเนี่ยไปก็ไม่ได้กลับก็ไม่ได้เหมือนกัน

หน่วยงานเบื้องต้นในพื้นที่บอกว่าจะประสานกับทางจังหวัดในการให้ความช่วยเหลือ
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดนี้พร้อมกันกับผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวี สดจากพื้นที่นพิตำนครศรีธรรมราชครับ

ขณะนี้นะคะดิฉันยังคงอยู่ในพื้นที่ตำบลกรุงชิง
อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
แม้ว่าสถานการณ์จะดูเหมือนว่าเริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้วนะคะ
แต่สิ่งที่ตามมาตอนนี้ค่ะก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะที่หมู่เจ็ดและหมู่ที่แปดนะคะ
ถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรตอนนี้ค่ะกลายเป็นหลุมเป็นบ่อ
แล้วก็เต็มไปด้วยหินภูเขาขนาดใหญ่ที่ไหลมากับมวลน้ำจำนวนมากค่ะ
สภาพความเสียหายของถนนภายในพื้นที่หมู่แปดบ้านทับน้ำเต้า
ตำบลกรุงชิง อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นผลกระทบจากฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา
น้ำป่าจากเขาหลวงและเขานันไหลลงมาพร้อมหินขนาดใหญ่ค่ะ
กวาดต้นไม้และบ้านเรือนชาวบ้านพังหายไปทั้งหลัง
ถนนถูกน้ำกัดเซาะเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่ รถเล็กสัญจรด้วยความลำบาก
ขณะถนนบางช่วงถูกตัดขาดชาวบ้านต้องแก้ปัญหาด้วยการนำท่อนไม้
ใช้เป็นสะพานข้ามฝั่งชั่วคราวระหว่างทางเข้าออกหมู่บ้านนะคะ
ดับน้ำลดลงเช่นกัน สถานการณ์ถือว่าเริ่มคลี่คลายนะคะ
ชาวบ้านบางส่วนที่อพยพไปอยู่บนที่สูงก่อนหน้านี้

และพบว่าสภาพเต็มไปด้วยร่องรอยความเสียหาย

และรถจักรยานยนต์ถูกพัดหายไปกับน้ำค่ะ
หนูจมขี้โครนครึ่งครึ่งถึงหัวเข่าเลย

ทีวีอะไรตั้งไว้บนโต๊ะก็ล้มหมดเลย
ความที่ว่าน้ำมันซัดมาแรง
ถึงก็ชั้นวางของของขายของอะไรเนี่ยล้มหมดเลย

ทีวีพัดลมหม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้า

เมื่อก่อนตรงนี้ก็ เป็นถนน เรียบไปเลยตรงนี้

ด้านองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่
ยังคงเร่งให้ความช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ

ที่ได้จากการร่วมบริจาคไปแจกจ่ายให้ชาวบ้าน

ส่วนถนนหลายจุดที่ถูกซัดขาดนะคะ

ไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ให้เข้ามาเสริมด้านกำลังเจ้าหน้าที่

ตอนนี้ก็มีทางทางหน่วยทหารนะคะ

แล้วก็ทาง สื่อ ต่างๆก็ช่วยช่วยช่วยพูดได้ถึงแล้วว่า ทุกคน
ให้หน่วยงานที่ที่ดูแลที่รับผิดชอบได้ไป ช่วยกันนะคะหลาย
หลายฝ่ายเนี่ยมาช่วยเราก็สามารถที่จะช่วยชาวบ้านได้นะคะ

ไม่พร้อมเครื่องมือไม่พร้อมนะคะ
จำเป็นต้องขอเครื่องจักรจาก

อบจอาจจะให้เครื่องเครื่องจักรมานะคะ
ไม่ใช่แมคโครรถเกรดหรือรถบดอะไรบางนี้มามาทำถนน
ขณะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเร่งเข้าดำเนินการต่อไฟ
ให้ชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านห้วยตงและบ้านนาเจ้า
ซึ่งขณะนี้นะคะสามารถใช้งานได้แล้วบางจุด
และคาดว่าวันพรุ่งนี้ค่ะจะดำเนินการแล้วเสร็จครบทุกจุด
และสิ่งสำคัญหลังจากนี้นะคะก็คือการเร่งให้ความช่วยเหลือ
และเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่บ้านพังเสียหายไปทั้งหลัง
ตอนนี้ไร้ที่อยู่อาศัยรวมไปถึงถนนหนทางนะคะ

โดยเฉพาะในช่วงกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ค่ะ

อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ